คุณผู้ชมคะข่าวนี้นี่วุ่นกันหมดเลยนะ
เขียงมีดบ้องพร้อมเลยค่ะ
เสพกัญชาอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะ ตอนนี้คุณจะมาหั่นกัญชาอยู่ข้างถนนแล้วจะถ่ายภาพ ผมขออนุญาตนำคุณส่งพนักงานสอบสวน จบแค่นั้นนะแค่นั้นแหละครับผมขออนุญาตส่งพนักงานสอบสวนครับมาพี่นะพี่พี่กัญชาเลยพี่กัญชาเลยเอามา เอาใช่จบแล้วโอเคครับเอามาให้เขาด้วย อะไรนะครับไม่ได้กินครับ ไแล้วบ้าหรือเปล่าวะเนี่ยบ้าหรือเปล่า ผมไม่ให้พี่แล้ว กินด้วยกันไหม ม่ได้กินครับ เอาแบบนี้เลยเหรอเอาแบบนี้ริมถนนเลยใช่ไหม
นี่คือถนนสายเลยด่านซ้ายค่ะที่จังหวัดเลย
ผู้ชายเสื้อดำคนแรกนะเขาลงรถกระบะมาคันที่จอดอยู่นะ
เยิ้มเอามีดเขียงมาแล้วก็มาหั่นกัญชา
แต่ที่ไปล้อมอยู่มีทั้งกำนันบ้านเซี่ยว
มีตำรวจสพเมืองเลยมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
แล้วเมื่อกี้มีผู้ชายเสื้อดำอีกคนนึงมานั่งอยู่ข้างเขาด้วยค่ะคุณผู้ชม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขารู้จักกันหรือเปล่าหรือว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะ

คุณมาทำแบบนี้ไม่ได้มันขวางการจราจร
ท้ายที่สุดนะคุมตัวไปป้อมตำรวจ
ผู้ชายคนนี้คือนายสนออายุสี่สิบแปดปีค่ะ
เขาวุ่นวายอีกเพราะอะไรรู้ไหม
ถอดกางเกงยืนฉี่มันตรงหน้าป้อมเลยค่ะ
ใช่ทีนี้ก็ต้องห้ามห้ามแล้วก็ปวดไม่เลิกค่ะ
ยกเท้าขึ้นมาบนโต๊ะเจ้าหน้าที่ก็บอกค่อยคุย
คุยไปคุยมารู้ว่านายสนอเนี่ยมาจากสุพรรณจะไปกรุงเทพ
แล้วไปตรวจค้นในรถก็เจอกัญชาถุงนึง
แล้วเจอภาพที่เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วยค่ะ

ข้อหาประพฤติตนสร้างความวุ่นวายในที่สาธารณะ
แล้วต้องประสานญาติให้มารับตัวนี่นี่ภาพนี้